คนหนึ่งนะคะเขามาร้องผู้สื่อข่าวว่าถูกขายใหญ่ประจำซอยแถวย่านวัชรพลคุกคามอย่างหนักนะคะ
ทั้งใช้ปืนยิงทั้งปาระเบิดใส่สาเหตุเนี่ยเนื่องจากว่าไปโวยวายลูกน้องของผู้มีอิทธิพลในซอยคนนี้นะคะ
ที่ขับรถขี่รถเนี่ยไปชนสุนัขหน้าบ้านของเขา ครับ
ตัวเขาเองเนี่ยบอกว่าถูกคุกคามอย่างหนักจนอยู่ในบ้านตัวเองไม่ได้ต้องหนีไปอาศัยวัดในพื้นที่นอนแทนแล้วนะคะตอนนี้
เหตุการณ์นี้เนี่ยสืบเนื่องจากนางจันฉายครุฑทองชาวบ้านในชุมชนวัชรพลสามซอยจตุโชติยี่สิบมาร้องเรียนต่อทีมข่าว
ว่าตอนนี้ตัวเองและครอบครัวถูกคุกคามอย่างหนักเพราะว่าไปมีเรื่องกับขาใหญ่ที่มีอิทธิพลอยู่ในซอยเดียวกันต้องระเห็จเร่ร่อนไปขออาศัยพื้นที่วัดนอนเพราะว่าไม่กล้านอนในบ้านของตัวเอง
เนื่องจากว่าขายใหญ่เนี่ยมาข่มขู่ทั้งตัวเองแล้วก็ครอบครัวอย่างหนักจนไม่สามารถขายของได้
ทีนี้ไปดูจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้กันหน่อยเกิดจากอะไรเขาเล่านะคะว่าวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากเขาขายก๋วยเตี๋ยวเสร็จตัวเขาเองลูกและสามีตอนเก็บร้านอยู่เนี่ยมีวัยรุ่นนอกพื้นที่ขี่รถจักรยานยนต์ค่ะมาเหยียบสุนัขหน้าบ้านของเขาแล้วก็หนีไป จากนั้นเนี่ยเกิดปากเสียงกันสักพักนะคะมีขาใหญ่ชื่อว่าในหนุ่ยเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์พร้อมพวกกลับมาห้า

ฉายเนี่ยเล่าทั้งน้ำตานะคะบอกเลยว่าตอนนี้ตัวเองและครอบครัวรู้สึกกลัวเป็นอย่างมากเพราะว่าในหนุ่ยและพวกเป็นขาใหญ่ที่อยู่ในซอย จนต้องพากันไปนอนวัดหลบซ่อนตัวเพราะว่าถูกข่มขู่ตลอด ตอนนี้ตัวเองยังกลัวนะคะไม่กล้าเปิดร้านขายของแม้ว่าตำรวจจะจับกุมตัวไปแล้วแต่เชื่อว่าต้องมีการประกันตัว

ตัวไปยังศาลเพื่อฝากขังในข้อหาพยายามฆ่ายิงปืนในที่สาธารณะแล้วก็กำลังตรวจสอบอาวุธปืนอยู่นะคะว่าที่บ้านเนี่ยมีทะเบียนหรือไม่ถ้าไม่มีก็จะแจ้งความเพิ่มเติมต่อไปอีกนะคะ คุณผู้ชม